อีกหนึ่งเรื่องราวเหลือเชื่อนะคะของนางเอกวิกหมอชิดน้องมิ้นท์พรทิวา
จำได้ไหมคะกับละครเรื่องสายเปรย์ที่เขาเล่นกับโหนธนากรแล้วเรตติ้งดีมากนะคะ
ละครเรื่องนั้นคือแบบว่าคลองแชมป์ละครเย็นไปเลย
ซึ่งน้องมิ้นท์พรธิวานะคะตอนนี้ก็คือปังต่อเนื่อง
เพราะว่ามีละครนะคะต่ออีกสองเรื่องนั่นก็คือเพลิงไพรแล้วก็ดั่งฟ้าสิ้นตะวันค่ะ
เห็นงานเยอะแบบนี้นะคะแต่ว่าน้องมินก็ยังไม่ลืมแบ่งเวลาทำบุญต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดนะคะตามภาพที่เห็นเลยนะคะเลขสวยมากนะคะ
นำเงินจากแฟนคลับร่วมบุญนะคะ ยอดก็คือ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาท เลขสวย

มอบให้กับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะ
สมทบทุนสร้างกุฏิสงกุฏิแม่ชีนะคะ

ผู้ที่ปฏิบัติธรรมนะคะพระอาจารย์จะบอกว่า

เหมือนแบบสิ่งที่เราอธิษฐานนะคะสมาธิที่เราสร้างเนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะ
แล้วจะมีคนมาเคาะประตู

แล้วคุณผู้ชมขนลุกสู้วันนี้ตรงกับวันพระ

คืนก่อนหน้านี้ก่อนที่เธอจะกลับค่ะ
มีเสียงเคาะที่กุฏิเธอดังปั้ง

เสียงแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกจาก

วันที่ก่อนจะกลับอะค่ะคืนที่ก่อนจะกลับ อืม ก็

หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะปึ้งแบบดังมากเลยค่ะเราเราก็ไม่ยังไม่ได้

เหมือนเป็นกองเชียร์มากกว่า

ต้นไม้เอ่ยลมเอ่ยฝนเอ่ยอะไร
ก็อาจจะมีเสียงแบบนั้นนะคะแต่ว่าถ้าคนที่เขาปฏิบัติธรรมจริง
เขาก็เชื่ออย่างที่น้องบอกไปเนี่ยค่ะเทวดาท่านมาบอกนะคะว่า
สิ่งที่อธิษฐานสิ่งที่ทำไปเนี่ยท่านรับรู้แล้วนะคะ

แต่ก็ไม่ต้องเปิดประตูนะจ๊ะได้ยินเสียงก็แก๊กนะจ๊ะก็น่ากลัว
สมัยนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งอะไรลี้ลับนะโจรนี่แหละคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชม